ความคืบหน้ากรณีของนายฟ้า
ที่ถูกนายจ้างทำโทษทุบตีจนโอ้โหบาดแผลเต็มหน้าเต็มตานะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตาบวมตาปิดข้างหนึ่งตามองไม่เห็นข้างหนึ่ง
ปากเจอบวมออกมาหมดเลยแล้วก็ตามร่างกายมีแต่แผลเต็มตัวนะครับ
และที่สำคัญที่เขาเปิดอวัยวะเพศให้ดู
ว่าโอ้โหถูกตีจนเป็นแผลแล้วก็เน่า นะฮะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจแล้วครับ ใช่
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะฮะทางตัวของนายจ้างผู้หญิงกับลูกจ้างอีกคนหนึ่งนะครับ
ก็คือเจ๊กั้งกับนายอ้วนถูกควบคุมตัวแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของการสู้คดีนะครับ
เพราะว่าตัวนายจ้างผู้หญิงคือเจ๊กั้ง ปฏิเสธเรื่องของการทำโทษนายฟ้า
บอกว่าไม่ได้ทำโทษหนักจนมีแผลจนเจียนตายแบบนี้นะครับ
เราติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้หน่อยนะฮะเพราะว่าผู้สิทธิ์ข่าวของเราเนี่ยครับ
เมื่อวานก็เดินทางไปที่บ้านของเจ๊กั้งหรือว่านางในประพรนะครับ
นายจ้างของนายจิรวัตรหรือว่านายฟ้าอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่ตอนนี้ตกเป็นผู้เสียหายแล้ว
บ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับซึ่งบ้านจริงเนี่ยปิดเงียบ
มีลูกน้อง สองถึงสาม คนช่วยเฝ้าบ้านเฝ้าร้านแล้วก็เลี้ยงหมาแทนเจ๊กั้ง
แต่ไม่มีใครให้ข้อมูลกับสื่อให้ข้อมูลกับไทยรัฐของเรานะครับ
ก็ลูกจ้างบอกว่าเจ๊กั้งเนี่ยไม่อยากให้ให้ข้อมูลนะครับ
ถ้าถามอะไรก็ถามกับเจ๊กั้งเองนะครับ ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามกับนางแก้วเพื่อนบ้าน
บอกว่าเคยเห็นกับตาเหมือนกันว่าเจ๊กั้งกับนายอ้วนลูกน้องเนี่ยนะฮะ
ทำร้ายร่างกายนายฟ้า นายฟ้าเนี่ยร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด
ก่อนจะก้มลงกราบ ก้มลงกราบเจ๊กั้งขอให้หยุดขอให้หยุดทำโทษขอให้หยุดตี ค่ะ
แต่เจ๊กั้งและนายอ้วนไม่ฟังนะครับปรีเข้าเตะเสยคางนายฟ้าอย่างจัง
ก่อนจะรุมเตะแล้วก็รุมตีอีกหลายครั้ง
ที่ผ่านมาชาวบ้านได้ยินเสียงนายฟ้าเนี่ยร้องตะโกนเสียงดังเหมือนเจ็บปวดนะครับ
ชาวบ้านพูดแบบนี้เลยคุณร้องโหยหวนราวกับสัตว์
รู้สึกสงสารฮะเคยพยายามจะเข้าไปดูเข้าไปช่วย
แต่ว่าลูกน้องของเจ๊กั้งเนี่ยก็ลากนายฟ้าเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูไปนะครับ
ส่วนตัวเจ๊กั้งที่เคยให้ข้อมูลบอกว่าที่นายฟ้าบาดเจ็บมีแผลทั่วตัว
เพราะนั่นเพราะนี่บ้างแหละเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล้มบ้างแหละ
เพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุเองหรือว่าชอบกัดปากกัดอะไรบ้างแหละนะฮะ
จนปากบวมปากเจอแบบนี้แล้วก็ชอบกินอะไรนะคุณกินขนม
จนฟันผงฟันผูเนี่ยนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าเรื่องนี้ไม่เชื่อ
ไม่น่าจะเป็นความจริงเพราะเพื่อนบ้านเนี่ยก็ไม่เคยเห็น
นายฟ้าขี่รถจักรยานยนต์และจะไปล้มตอนไหน
เชื่อเหลือเกินว่าถูกนายจ้างหรือว่าถูกเจ๊กั้งกับนายอ้วนลูกน้องเจ๊กั้งเนี่ย
ทำร้ายจนบาดเจ็บแล้วก็ที่สำคัญขาเขอบวม
แล้วก็ต้องเซ็นเซอร์ไว้อวัยวะเพศเนี่ยนะครับ
ร้องโหยหวนเหมือนแบบ เหมือนเสียงสัตว์อะ
โดนทุบโดนอะไรอย่างเงี้ยเราเดินไปดูเราก็ไม่เห็น
เพราะว่าเขาปิดประตูใช่ไหมคะเราจะไม่เห็นเลย
ภาวนาเลยว่าเออทำไมไม่มีหน่วยงานไหน
หรือว่าญาติพี่น้องเขาเข้ามาดู สงสารเขาไง

ไม่เคยค่ะเขาไม่เคยปล่อยให้มาคุย
เขาไม่เคยออกนอกบ้านมาคุย
คือเอาง่ายๆเลี้ยงเหมือนสัตว์อยู่ในบ้าน
ใช่ประมาณนั้นเลยคือมีหน้าที่เหมือน
เรารู้ว่าเก็บขี้หมาเก็บอะไรอย่างนี้

เสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้านปิดประตูกลับเข้าบ้านเหมือนเดิม

แล้วก็ไม่เคยเห็นฟ้าขับมอไซค์เลย

ที่เขาอ้างว่ารถล้มอะไรต่ออะไร

เขาไม่มีแรงหรอกที่จะขับมอไซค์อะฟ้า
เพราะขาเขาบวม เดินก็จะไม่ไหวแล้ว
เป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลกับสื่อเหมือนกันนะครับ

ก็ต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ถ้าถามทางฝั่งของเจ๊กั้ง

กั้งก็เคยเปิดใจเหมือนกัน
ว่ากรณีของนายฟ้าที่ถูกลงโทษ

แต่ว่าแค่เป็นการตีให้เข็ดหลาบเท่านั้นเอง

ทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บสาหัส

แล้วก็มีการชี้แจงมีการยืนยันสิ่งที่นายฟ้าบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดจากเหตุอื่นอย่างที่บอกไปขี่รถจักรยานยนต์ล้ม จนขาบวมค่ะ
หรือไม่ก็นายฟ้ามีนิสัยชอบกัดปากตัวเอง
ไม่ยอมไปรักษาจนปากนี่เป็นแผลปากบวม
ชอบกินขนมจนฟันหักฟันหล่อ

คือฟ้าเขาก็เคยยอมรับนะว่าเคยขโมยครั้งหนึ่งสี่สิบบาท
จะไปซื้อขนมแล้วก็ขโมยขนมในบ้านกิน
แล้วก็อวัยวะเพศเนี่ยเจ๊กั้งบอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ย
เห็นนายฟ้ามาด้อมมองอยู่ใกล้
ตอนที่เจ๊กั้งกำลังจะอาบน้ำ

นายอ้วนซึ่งเป็นลูกน้องของเจ๊กั้งเนี่ย
ก็เป็นคนดูอาการบวมที่อวัยวะเพศของนายฟ้า
แล้วบอกมันไม่ได้เป็นแผลจนเน่าเวอะหวะ
ก็ช่วยเอาน้ำแข็งประคบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลเอาเป็นว่าทั้งเจ๊กั้งแล้วก็นายอ้วนเนี่ย
ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำความรุนแรงกับนายฟ้า
เพียงแค่ว่าเป็นการตีเป็นการลงโทษให้เข็ดหลาบเท่านั้นเองนะครับ
ตัวนายอ้วนคนเสื้อแดงเขาก็ปฏิเสธเหมือนกัน
เขาบอกโอ้โหตอนนี้โดนพ่วงไปด้วยเลย
ในข้อหาทำร้ายร่างกายแบบว่าร่วมกันกับเจ๊กั้งนะฮะ
เรื่องนี้ตอนนี้นะครับก็ปรากฏว่าเจ๊กั้งแล้วก็นายอ้วนเนี่ย

ใช่ค่ะคือตอนนี้ถูกควบคุมตัว
คือฝากขังอยู่คัดค้านการประกันตัว
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะถ้าสมมุติเกิดว่า
ในข้อหาที่เขาโดนคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

โทษจำคุกคือ หก เดือนถึง สิบ ปีปรับ หนึ่งหมื่นถึงสองแสนนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปพิจารณาแล้วอ้าวนี่มันเข้าข่ายค้ามนุษย
เอาคนเป็นธาตุกดขี่กักขังร่างกายเนี่ย
โทษจะหนักขึ้นไปกว่านี้อีก
เอาเป็นว่าเรื่องของการควบคุมตัวตอนนี้นะครับ
ทั้งคู่ก็ให้การรับสาภาพส่วนหนึ่งนะ

เช่นว่านายฟ้าเกเรก็เลยต้องลงโทษนะครับ
หลังจากนี้ทางตำรวจจะมีการสอบพยานแวดล้อมอื่น

ว่ามีผู้ใดร่วมกระทำผิดอีกหรือไม่
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมปีหกสาม
จนถึงเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับ

เรื่องของการบังคับให้กินฉี่
กินอึหมากินขี้นกอะไรเนี่ยนะฮะ

เพราะเจ๊ไม่ได้มีการบังคับให้ฟ้ากิน

ถ้าทำความสะอาดไม่เรียบร้อย
ทำความสะอาดอุจจาระหมามูลสุนัขไม่เรียบร้อย
เดี๋ยวก็ให้กินซะเลยนี่เป็นแค่การขู่

และอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของการที่จะดูแลนายฟ้าอีกทีหนึ่ง

แล้วก็เรื่องของบาดแผลทางกายแล้วก็บาดแผลทางใจด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้พูดถึงหลายคนเห็นภาพของในฟ้า
เห็นสภาพร่างกายเห็นบาดแผล
มันเป็นภาพที่สะเทือนความรู้สึกเหมือนกันนะคะ
แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปเจอกับในฟ้า
แล้วก็คุยคุยหลายประเด็นเลยค่ะเกี่ยวกับบาดแผลตามร่างกาย

แล้วพอไปเจอในฟ้าเนี่ยเขาก็เปิดบาดแผลให้ดู
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้นะแผลจุดอื่นดีขึ้นแล้ว
คือมีเจ็บอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ปวด
มันไม่ได้ช้ำในแล้วมีอยู่สองจุดนะคุณ
ที่เจ็บแบบหนัก คือที่ปากกับอวัยวะเพศค่ะ
ส่วนคิ้วเขาอะไรก็หายไปบ้างแล้วนะ
เริ่มดีขึ้นเนี่ยคุณดูที่ปากสิ
ซึ่งฟ้าบอกนะคะบอกว่าจุดที่ปากกับอวัยวเพศ
เป็นจุดที่เจ๊กั้งจะเน้นตีซ้ำอยู่เรื่อยเลย

นักข่าวเราก็ถามอย่างแผลที่แขนซ้ายที่หน้าท้องโดนอะไรมา
ฟ้าเขาก็บอกนะบอกว่าเจ๊กั้งเนี่ยสั่งให้ในอ้วนเนี่ย
ลูกน้องอีกคนนึงเอาไฟแชคจุดไฟเผาขวดนมเป็นขวดนมพลาสติกอะค่ะ
แล้วก็เอามาหยดตามตัว ไล่ตั้งแต่ที่ไหล่มา
คือคุณผู้ชมนึกถึงแบบถ้าเกิดเป็นเทียนก็คือจะน้ำตาเทียนใช่ไหม

แต่อันนี้คือเป็นขวดนมพลาสติกให้พลาสติกมันละลายแล้วมันร้อนไง
ไหลมาที่แขนหยดที่หน้าท้องแล้วลงไปถึงอวัยวเพศ
ตอนนั้นน่ะนะฟ้าก็ดิ้นแบบร้องขอชีวิตเขาก็ยิ่งจุดให้มันหยดเรื่อย
ทีนี้ทำยังไงก็ต้องร้องไห้ต้องอดทนให้มันจบไป
แล้วเราก็เลยถามไงว่าฟ้าอันนี้คือลงโทษเรื่องอะไรล่ะ
ฟ้าบอกว่าอ๋อตอนนั้นหมามันไปคาบขวดนมจากถังขยะออกมาเล่น
แล้วก็เลยโดนลงโทษเอาไฟจุดที่ขวดนมพลาสติกนั่นแหละ

ส่วนที่ปากเนี่ยปากที่โดนแบบนี้ก็บางครั้งก็โดนตีด้วยไม้เบสบอล
แต่พอถูกซ้ำคุณผู้ชมปากก็ฉีก
แล้วพอฉีกแผลยังไม่ทันหายก็โดนตีซ้ำอีก

รวมถึงฟันฟันก็โดนเหมือนกันค่ะ
คือเหมือนกับโดนแบบเตะเสยคางจนฟันโยกแล้วก็อักเสบ
เขาบอกว่าตอนทนไม่ไหวนะต้องเอาครีมหนีบฟันออกมาเอง
เพราะว่ามันปวดอักเสบแบบทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ
คือคำให้การต่างอาณาของสองฝั่งไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะอยากให้ฟังทางฝั่ง

ก็เป็นความผิดของผมเอง
คือถ้าทำตัวดีก็จะไม่โดน
ที่โดนเพราะทำตัวไม่ดีเอง
คือเขาบอกให้เราเข้าใจแบบนั้น ครับ แล้ว

พอมาถึงตอนนี้เราได้คุยกับคนอื่นพี่น้องทุกคน
เรารู้เรื่องว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่า
ที่เราต้องโดนแบบเนี้ย
เราทำผิดหรือเขาต่างหากที่ทำเราเกินกว่าเหตุ
ขอให้ หยุด
ไม่ไหว ปวด
แล้วเขาบอกว่ายังไง ก็

มันเจ็บทุกวันเจ็บ โดนทุกครั้ง พ่อต้อง
ตื่นเช้ามาจะโดนเรื่องอะไร
หมาต้องโดนทุกวันแล้วก็โดนอยู่ที่เดิม

นี่คือคนนี่คือมนุษย์มีหัวจิตหัวใจ

คือฟ้าฟ้าเขาบอกเลยนะรู้สึกเหมือนกับตาย
แล้วแต่ละวันก็ต้องตายอยู่ซ้ำแบบนั้นนะคะ
ฟ้าเขายืนยันนะว่าเขาพูดมา
เป็นความจริงทั้งหมดเขาโดนจริงทั้งหมดแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอย่างเวลากินข้าวนะคุณ
คือตักใส่หม้อเหมือนกับในถังรวมแล้วก็เอาแกงเทรวมกัน
หม้อนึงเนี่ยให้กินวันละหนึ่งหม้อนะแล้วกินภายในสิบนาที
ถ้าเกิดกินไม่หมดข้าวเหลือก็โดนตี
โดนตีด้วยไม้เบสบอลที่ปากอีกปากแตกแบบนั้นก็ยังต้องกินต่อไปค่ะ
คือเขาบอกว่าถ้าเป็นอาหารอ่อนมันไม่มีปัญหาเลย
แต่นี่คือข้าวสวยแล้วก็ราดแกงมันแสบแล้วมีเวลาจำกัดด้วย
ซึ่งเราคุยกับฟ้านะฟ้าก็บอกค่ะว่า
ผมไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นเจ๊กั้งเลย
คือเขาเหมือนเป็นแม่เขาเหมือนเป็นผู้มีพระคุณ
นี่คือสิ่งที่บอกกับนักข่าวของเราค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าจริงเจ๊กั้งเนี่ยก็ดูแลฟ้ามาสิบปีแล้วนะ
รับฟ้ามาดูแลตั้งแต่ตอนสิบขวบแล้ว
เพราะว่ารู้จักกับแม่ของฟ้าและแม่ของฟ้าเสียชีวิต
พอมาอยู่กับเจ๊กั้งเจ๊กั้งก็ส่งเสียให้เรียนถึงชั้นปวชปีที่หนึ่งนะครับ
ก็หลายคนสังเกตร่องรอยบาดแผลที่ฟ้าบาดเจ็บทั่วตัวนะครับ
สังเกตเห็นบาดแผลและอาการที่เกิดขึ้นกับหูของฟ้าด้วย
แล้วบอกว่าหูเนี่ยอันตรายแล้วนะ
ค่ะนะฮะโดยในเพจเนี่ยอธิบายไว้แบบนี้นะครับ
บอกว่าคนที่อ่านการ์ตูนพวกบากิหรือว่าหมัดอสูรโทคิตะ
คุ้นกับภาพเหล่านี้นะครับภาพของอาการบาดเจ็บเหล่านี้นะฮะ
แต่อันนี้เป็นของจริงเกิดขึ้นจริงกับหูของฟ้า
คือสภาพหูที่เกิดจากการบาดเจ็บ
จนเกิดการคั่งของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองในหู
ถ้าไม่รีบทำการรักษานะฮะกระดูกอ่อนในหูจะตาย
และทำให้หูผิดรูปได้นะครับ
หูแบบนี้มักพบในคนที่มีการกระแทกบริเวณหัว
บริเวณหูบ่อยโดนกระแทกอะไรแบบนี้นะฮะ
อย่างเช่นนักมวยนักมวยปล้ำนักยูโด
ส่วนเคสของน้องฟ้าตามข่าวก็คือน่าจะถูกทำร้ายแหละ
ตบถูกบ้องหูเป็นเวลานานจนกลายเป็นแบบนี้นะครับ
นี่อาการของหูอีกอาการหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะก็ต้องดูแหละ
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องเรื่องของการรักษานี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
คุณผู้ชมเราก็ถามพี่ชายของฟ้าพี่จรเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าตอนนี้ฟ้ายังไม่ได้รักษาอะไรเลย
เพราะว่าต้องเดินทางไปออกรายการหลายที่
กลัวกลัวพวกแผลมันจะติดเชื้อ
พอเสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะรีบให้แพทย์รักษาให้เร็วที่สุด
แล้วตอนนี้ทางพมสิงห์บุรีก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เดี๋ยววันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการลงพื้นที่ด้วย
ส่วนเรื่องของเจ๊กั้งที่โดนจับไปแล้วเนี่ย

คือเขาบอกว่าตำรวจเขาก็ดำเนินคดีตามหลักฐาน
แล้วเอาจริงคือเรื่องแบบนี้
มันก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองต่อไปด้วย
พี่ชายเขาไม่ยอมนะพี่ชายของฟ้าไม่ยอม
ตอนนี้รับฟ้ามาดูแลอยู่ที่บ้านที่ลบบุรีนะครับ
แล้วก็พี่ชายพี่สาวก็ไปแจ้งความไว้ที่สพท่าหลวงลบบุรี

พี่ชายบอกไม่เชื่อแล้วตอนนี้ไม่ฟังเหตุผลของเจ๊กั้งแล้ว
เพราะผมถือว่ากระทำเกินกว่าเหตุ
หลักฐานมันทนโทษอยู่ตามร่างกายของน้องชายนะครับ
ล่าสุดตำรวจสพอินบุรีนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าจับกลุ่มและควบคุมตัวเจ๊กั้ง
พร้อมนายอ้วนได้แล้วมาสอบสวนที่สพอินบุรีนะครับ

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปในห้องขังทั้งคืนแล้วฮะ
ตอนเช้าก็มีญาติเดินทางมาเยี่ยมสองคน
แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดใดอันนี้คือญาตินะครับ
ก่อนหน้านี้เจ๊กั้งนะครับก็ปฏิเสธ
ปฏิเสธในการทำร้ายร่างกายฟ้า
ปฏิเสธเรื่องของการให้กินอึกินฉี่สุนัขหรือว่าฉี่อึนกอะไรเงี้ยนะฮะ

ตอนนี้ตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ถึงจะดำเนินการต่อไปนะครับ
นี่คือความคืบหน้ากรณีของนายฟ้านั่นเองนะครับ